อีกสี่ชุดปฏิบัติการ ในการตั้งคุณ
ห้าร้อยหกสิบสอง เวลา ยี่สิบห้า
เพื่อกรุณาทราบดังนี้ครับ นะ ใกล้เวลาสามทุ่มนะครับที่ผมไปดูหลายที่ทั่วไปอาจจะเหลือคนสองคน มีในที่การลุกของฝ่ายตรงข้ามที่จะทำต่อเราในการสร้างสถานการณ์นะครับ ผมก็คือเขาเห็นแล้วทั้งระเบิดนะครับทั้งระเบิดทั้งเข้าตีฉกฉวยต่างๆพวกนี้ซึ่งภาพข่าวเนี่ยทางกองข่าว
ตามนโยบายผมในการจัดชุดชปจรยุทธ์นะครับเข้าในพื้นที่
ประมาณเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยสามสิบห้าชปซึ่งอันนี้เข้าไปในพื้นที่เนี่ยซึ่งคงทราบแล้ว
ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หมู่บ้านเนี่ยฮะ เราจะมีชุดที่การเคลื่อนไหวหรือพวก ที่เป็นมือทำร้ายผู้บริสุทธิ์
มือโดน สังหารต่างๆนี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดหมู่บ้านมีการจัดตั้งอยู่
ซึ่งพวกนี้นะครับสถานการณ์ก็บอกแล้วนะครับ ที่เราไปบังคับใช้กฎหมายก็จะอยู่นะครับอยู่ในหลังคาบ้าง
อยู่ใต้ตู้ใต้เตียงทำนะฮะทำเป็นห้องใต้ดินใต้ที่ล้างจานบ้าง
กี่ รายหรือกี่ศพที่เราวิสามัญปะทะบังคับใช้กฎหมายก็อยู่อย่างนี้
เพราะฉะนั้นผมไม่จัดกำลังให้กำลังทั้งหมดเนี่ยเกือบหมื่นคนเนี่ยชปแล้วประมาณสิบสองคน
เข้าไปร่วมกินร่วมนอนร่วมทุกข์ร่วมสุข นะครับในการดูแลพี่น้องประชาชน
เพื่อขับไล่ มือสังหารหรือมือที่ผู้ก่อเหตุรุนแรงที่ชอบใช้ความรุนแรงเนี่ยออกนอกพื้นที่ให้ได้
เพื่อขจัดความกลัวในหมู่บ้านนะครับ หรือการจัดการทำร้ายรายวัน
ซึ่งเมื่อพอก่อเหตุก็กลับมานอนที่บ้านแล้วก็ออกไป
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ดำเนินการเกือบสองเดือนแล้ว
ผลที่ได้ทั่วไปทางนี้นะครับผู้ ผู้นำท้องถิ่นชาวบ้านในพื้นที่เริ่มกล้าบอกกระจ่างชัดกล้าบอกขึ้น
ส่วนการเกิดเหตุนี่เห็นว่าเป็นการรวมตัวมันก็เป็นผลอย่างหนึ่งที่มีการกดดันของชุดชปร้อยสิบแปด
คือต้องเข้าใจฮะในพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยนะครับ
ปัตตานีเป็นพื้นราบหมดเป็นหมู่บ้านทั้งนั้นถูกต้องไหมครับ
ผู้ก่อเหตุรุนแรงอยู่ไหนฮะนะครับถ้าหมู่บ้านทั่วไปก็อยู่ในบ้าน
ถ้าเป็นหมู่บ้านริมน้ำนะครับ เหมือนเราที่ไปทำลายหลายค่ายแล้ว
ก็อยู่ป่ากงกลางบ้างอยู่ในบ้านบ้างนะครับ
สำหรับนราธิวาสก็อยู่บนเขานะครับรอยต่อระหว่างหมู่บ้านกับเขา
ซึ่งมีสัญญาณโทรศัพท์อยู่ใกล้ครอบครัวอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยจัดกำลังเข้าไปนะครับ
อย่างเมื่ออาทิตย์แล้วสัปดาห์ที่แล้วก็เข้าตีฐานที่ อำเภอ ที่อำเภอจะนะ
ใช่ไหมครับ ยึดปืน ปะทะกันมา สำหรับในปัตตานีคือเนี่ยครับ
ออกจากบ้านที่ว่าครับแทรกซึมออกมาแต่งชุดไม่มีใครรู้
พอคนมันเยอะมากก็แทรกซึมออกมาก็มารวมตัว มาที่รวมตัวข้างที่หมายเป็นโรงเรียน
และเข้าปฏิบัติอย่างรวดเร็ว และถอนตัวอย่างเร็ว
โดยมีชุดเชื่อมไหมครับชุดเชื่อมคือชุดเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะทางนี้
ซึ่งเขาทำอย่างนี้มาสิบกว่าปีแล้วความเชี่ยวชาญมันมี
เพราะฉะนั้นหน้าที่ผมตอนนี้คือบีบบังคับชุดจรยุทธ์เต็มพื้นที่
อย่าให้เขาออกมาให้ได้ หรือไม่ก็ไล่เขาไป
ไล่ออกนอกพื้นที่ได้ เพื่อขึ้นมาอยู่บนเขาหรืออยู่บนที่ที่มั่นที่แยกมาได้

สวัสดีครับสวัสดีครับ